ไปดูอะไรที่มันสวยงาม
อย่างเช่นบรรยากาศของทุ่งดอกปอเทือง
โอ้โหเหลืองอล่ามเลยครับ
ที่จังหวัดขอนแก่นไปดูกันนะฮะ
โห อืมเซล

ฉันเลย ไม่มี
เห็นแล้วมันรู้สึกใช่เลยใช่ไหม

ที่อำเภอโคกโพชัยจังหวัดขอนแก่น
คุณผู้ชมครับที่เห็นเนี่ยคือภาพของทุ่งปอเทืองนะ
ที่กำลังออกดอกเหลืองอารามเลย
ในพื้นที่หลายสิบไร่นะและเป็นที่สนใจมากกับผู้ที่ขับรถผ่านไปผ่านมาในบริเวณบ้านโคกอำเภอโคกโพชัยแห่งนี้
ถือว่าเป็นอำเภอที่ปลูกปอเทืองมากที่สุดในจังหวัดขอนแก่นนะ
คือถ้ารวมพื้นที่ในอำเภอของอำเภอนี้ก็คือโคกโพชัยเนี่ยที่ปลูกปอเทืองแล้วรวมกันเนี่ยสักประมาณ หนึ่งพัน ไร่เลยนะคุณผู้ชมนะ
แต่ส่วนที่เราให้ดูเนี่ยตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้ประมาณสักสิบไร่เท่านั้นเอง
แล้วถ้าเกิดเป็นพันไร่มันจะขนาดไหนนะ
คำถามเกิดขึ้นเลยทีนี้ว่าเอ๊ะทำไมอำเภอนี้โคกโพชัยที่ขอนแก่นเนี่ยต้องปลูกปอเทืองมากขนาดนี้
คำตอบคือ โอ้โหเขาปลูกกันเป็นล่ำเป็นสรรปลูกแล้วยังมีธนาคารปอเทืองด้วย

เดี๋ยวเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับการปลูกปอเทืองของชาวบ้านที่นี่เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งในการปรับปรุงพื้นที่หลังจากการทำนา
นั่นคืออย่างแรกจุดประสงค์ที่เขาทำแบบนี้ อย่างที่สองก็คือปลูกเอาไว้เพื่อขายเมล็ดพันธุ์ปอเทือง ซึ่งเขาสามารถขายได้กิโลกรัมละ ยี่สิบ บาทเลยนะ
โอ้โหก็ไม่น้อยนะ เออและอย่างที่สามที่เขาทำกันเป็นกิจจลักษณะแบบนี้อย่างที่ผมบอกไปว่าที่นี่เขามีธนาคารปอเทืองฮะ ฝากเอาไว้ได้ดอกหรือเปล่า
ก็ได้สิได้ดอกปอเทือง ต้องได้อยู่แล้วนะแล้วต้องมาฝากทำไมล่ะคะ
คือมันเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายที่ทางสำนักงานพัฒนาที่ดินจังหวัดขอนแก่นเขามอบให้กับทางชาวบ้านไปพัฒนากัน
ค่ะก็คือมีดอกปอเทืองเอาไว้แล้วก็มีเมล็ดพันธุ์เนี่ยเอาไว้จำหน่าย
แล้วไอ้เมล็ดพันธุ์พวกนี้พอ ประชาชนที่อยู่ในอำเภอนี้เขาเอาไปเนี่ย เหมือนคล้ายๆว่าไปเอามาจากในธนาคารปอเทืองไง
พอไปปลูกปั๊บ ได้ดอกได้ผลได้เมล็ดมาแล้ว ก็เอากลับไปคืนให้กับทางธนาคารธนาคารปอเทืองของที่นี่
เขาก็จะได้มีเมล็ดพันธุ์มากขึ้นสะสมไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปแจกจ่ายให้ผู้อื่นต่อไปถูกต้อง
ถูกต้องครับแล้วการปลูกปอเทืองแบบนี้อย่างที่ผมบอกนะครับมันสามารถปรับปรุงดินหลังจากการทำนาได้เป็นอย่างดี
ถนนสัญจรผ่านไปผ่านมาที่อำเภอโคกโพชัยก็ลองไปถ่ายรูปดู
เพราะว่าบรรยากาศในการถ่ายรูปแบบนี้มันก็เหมือนกับเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับเรา
ได้ถ่ายรูปสวยเอาไปโพสต์ลงในโลกโซเชียลเพื่อนฝูงจะได้มากดไลค์กดแชร์คอมมงคอมเมนต์ ค่ะ

ได้เห็นอะไรสวยงามเบิกบานใจ
ดอกไม้นี่แหละดอกไม้ทำให้เราชุ่มฉ่ำหัวใจได้
เห็นแบบนี้ก็มีกำลังใจขึ้นด้วยนะคะ